ไทยรัฐวันนี้เริ่มต้นด้วยเรื่องของความเชื่อ
มันมีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นที่อำเภอบัวใหญ่

ชาวบ้านบอกว่าไปพบหายลักษณะเป็นหายโบราณค่ะ
ทีนี้ไปจุดทูปกะว่าจะบูชา
ปรากฏว่าควันทูบคุณผู้ชมออกมาลักษณะแบบนี้
ชาวบ้านเขาบอกว่าลักษณะควันทูบคือเหมือนหน้าคนนะคะ
มีตามีปากมีจมูกออกมาชาวบ้านเขาเชื่อแบบนั้นนะคะ
แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของวิญญาณหรือเปล่า
นี่เป็นความเชื่อที่เรานำมาฝากกันข่าวแรก

นะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชม ควันทูบลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ
มีลักษณะคล้ายกับใบหน้าของมนุษย์มีตาจมูกปากชัดเจน
ก็เลยทำให้ชาวบ้านซึ่งเป็นชาวบ้านน้ำบ่า
ตำบล ดอนตะนินอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ก็ขนลุกไปตามกันนะ
แล้วก็เชื่อว่านี่แหละน่าจะเป็นวิญญาณของเจ้าของกระดูก
ที่อยู่ในหายโบราณนี้ที่มีการขุดพบอยู่ใต้ดิน
ความลึกสักประมาณสองเมตรจำนวนสองหาย
ภายในบ้านของนางทองมีบุญรักษา
ทีนี้พอเป็นแบบนี้แล้วเราก็เลยไปคุยกับนางทองมีเจ้าของบ้าน
บอกว่าเมื่อหลายปีก่อนสามีฝันว่ามีคนมาอาศัยอยู่ใต้ดินของบ้าน
แต่เนื่องจากช่วงนั้นสามีป่วยหนักจนไม่สามารถระบุสถานที่ได้แน่นอน
จึงยังไม่ได้มีการขุดหาจนกระทั่งสามีเสียชีวิตไป
ต่อมามีการปรับปรุงบ้านจึงมีการรื้อห้องน้ำสร้างใหม่
แต่หลังจากที่ขุดดินบริเวณริมรั้วข้างบ้าน
ก็นี่แหละค่ะมาพบกับหายโบราณแบบนี้สองใบด้วยกันแบบบังเอิญ
จึงพยายามขุดนะขุดนำใบหายสองใบขึ้นมา
แต่เนื่องด้วยลักษณะหายซึ่งมันอยู่ในสภาพเก่ามากอะค่ะ
เก่ามากแล้วก็แตกเป็นชิ้นมีลักษณะสีน้ำตาลออกส้ม
ภายในหายยังมีดินบรรจุอยู่เป็นจำนวนมากด้วย
พอไปตรวจสอบเนี่ยไปพบนะคะพบว่ามีชิ้นกระดูกที่น่าจะเป็นของเด็กบรรจุอยู่
แต่กระดูกมีสภาพเสื่อมสลายจนกลายเป็นดินซะส่วนใหญ่
ตั้งใจบอกว่าเมื่อขุดขึ้นมาได้แล้ว
ก็จะนำหายแล้วก็กระดูกที่ได้มาเนี่ย
ไปประกอบพิธีทางศาสนาก่อนที่จะเก็บรักษาไว้ที่วัด
เพื่อให้ชาวบ้านได้เรียนรู้แล้วก็ศึกษากันต่อไป

ยังไงคะตรงไหนเป็นจมูกตรงไหนเป็นตาตรงไหนเป็นปากคะเนี่ย

คือพอมันเป็นลักษณะแบบนี้หลายคนก็ตีความต่างนานากัน
แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่อยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
เขาก็เชื่อเหมือนกันแหละค่ะว่าน่าจะเป็นดวงวิญญาณ

ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ